วัยรุ่นขาโจสองคนอายุสิบหกกับสิบเจ็ดปี

พอไปถึงเหมือนเขามีอาวุธสู้ไม่ได้

โอ้โหบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ

คนเจ็บคือนายยานพวงอายุสามสิบปี
นะครับก็ถูกฟันเข้าไป

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีครับ

เดินทางมากับผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปี

ผู้ชายคนนั้นพาเด็กเยาวชนสองคนนี้มาถามหาในยาน
นายยานคือคนโดนฟันบอกว่ามีอะไรไหม

นายยานเขาดื่มเหล้าอยู่เขาก็โมโหวิ่งเข้าไปในบ้าน
เอามีดดาบออกมาจะเอาเรื่องกับสามคนนี้
เด็กสองคนนี้กับผู้ใหญ่อีกคนนึงที่มาด้วยกันสู้ไม่ได้

สักพักหนึ่งสามคนนี้ย้อนกลับมาด้วยมีดดาบยาวสักหนึ่งช่วงแขนได้คุณผู้ชม
พอมาถึงนะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
วิ่งเข้าไปเอาดาบฟันในยานจนบาดเจ็บสาหัสคอเกือบขาด
แล้วก็หลบหนีไปซึ่งคาดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าจะมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนหน้านี้ครับ
ว่าจะเอายังไงเอายังไงแต่นี้ตอนนี้เลย
สองเล่ม พกทีสองเล่มเลยเหรอ สองคนสามคน